ต่อกันที่พิพิธภัณฑ์บัญชาค่ะ
เปิดให้เข้าชมผลงานของพระเอกตลอดการเลย

ถือในโอกาสวาระครบรอบนะคะการจากไป ห้าสิบสอง ปีนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ได้มีการจัดงานลำลึกถึงพระเอกดังค่ะ
คุณมิตรชัยบัญชาถือเลิกดีเก้านาฬิกาเก้านาที
ทำบุญเส้นไหว้ดวงวิญญาณพระเอกตลอดกาล
ในโอกาสครบรอบ ห้าสิบสอง ปีของการจากไปค่ะของการเสียชีวิต
เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองห้าหนึ่งสาม เชื่อว่าหลายคนจำกันได้
เสียชีวิตขณะถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอินซีทอง
เป็นฉากที่ต้องโหนบันไดเชือกจากเฮลิคอปเตอร์นะคะ
ก็อยู่ในความทรงจำของใครหลายคน
ส่วนพิธีทำเส้นไหว้ค่ะก็มีทั้งอาหารหวานแล้วก็หาอาหารคาว
บริเวณหน้าหุ่นนะคะแล้วก็อาถิของคุณมิตรชัยบัญชาค่ะ
โดยลูกชายเป็นตัวแทนครอบครัวค่ะ ก็ส่งมอบให้กับทางพิพิธภัณฑ์เพื่อเก็บไว้ แล้วก็ยังมีการนำภาพเก่าโปสเตอร์หนังเก่านะ รวมถึงเครื่องมือเครื่องใช้ในภาพยนตร์ที่คุณมิตรเนี่ยแสดงมาจัดวาง รวมทั้งเหรียญระลึก
ตกนะเขาบอกว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นอะไรที่หายากมากแล้วก็ไม่ได้ผลิตกันง่ายอีกแล้วนะคะ
แล้วก็ในพิธีเมื่อวานนี้ค่ะก็ได้จุดทูปเสี่ยงโชคที่จะมีตัวเลขด้วย
ของคุณคุณพลอยข่าวที่แล้วว่าหลายตัวเลข
ของดิฉันข่าวนี้บอกเลยว่าหมานปังเซตเดียว
อุ๊ยจวดจวดจบเลยจ้ะ
อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะคะแต่ว่าใดก็แล้วแต่นะคะ
แฟนรวมถึงบันเทิงไทยรัฐนะคะก็ไม่เคยลืมคุณมิตรชัยบัญชาเลย
ยังคงทำข่าวอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อแฟนบันเทิงไทยรัฐจ้า